อาจารย์สุภาพครับมองเรื่องของหลังจากนี้สังคมไทยจะเป็นยังไงต่ออาจารย์
คือ เวลามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะ ในประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมานะ
ทุกครั้งก็ต้องมีการจารึกไว้ว่าใครทำอะไรยังไง
ครับ อันที่สองที่สังคมถามหากันมาตลอดเนี่ย
ใครก็ตามแต่ที่เป็นต้นเหตุ เป็นตัวการ ให้นำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ครับ
ท่านจะรับผิดชอบไหวเหรอ สิบสี่ ตุลาเนี่ยผ่านมาแล้วตั้งห้าสิบปีนะ ครับ
เขายังถามกันอยู่เลยว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ
ตุลา ผ่านมาหกตุลาหนึ่งเก้าผ่านมากี่ปีแล้วล่ะ
จนป่านนี้คนที่ชำระประวัติศาสตร์เขายังถามอยู่เลยว่าใครผิดใครรับผิดชอบ ครับ
พฤษภาธมินที่ผ่านมาปีสามห้าก็ยังถามว่าใครควรจะต้องรับผิดชอบกับคนที่ล้มบาดเจ็บล้มตายไป
นี่เขายังถามหาความรับผิดชอบกันอยู่นะ แล้วเราก็ไม่รู้จะตอบยังไง ค่ะ
มันควรจะพอแล้วนะ สามครั้งนี่พอแล้วนะ
มันไม่ควรจะเกิดเหตุขึ้นมาอีกในภาวะที่เป็นปัจจุบัน
ถ้ามันเกิดเหตุมาคำถามว่า ใครจะรับผิดชอบ
คุณรับผิดชอบกันไหวเหรอ คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่จะต้องการอะไรอย่างโน้นอย่างนี้นะ ครับ
อันที่สองคือ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาส่งเสียงทุกวัน ว่ามันแย่แล้วนะ
ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้นะ มันสถานการณ์เศรษฐกิจมันจะกู้ไม่ฟื้นนะ
มันถึงจุดที่กู้ไม่ฟื้นแล้วนี่มันมันลำบากนะ

ในฐานะคนที่ผ่านเหตุการณ์พวกนี้ มา ค่ะ ครับ

ถ้าคุณทำทำกันแล้วจนเกิดเหตุขึ้นมาอีก

แต่รับผิดชอบอะไรไม่ทราบครับผมรับผิดชอบเอง อ่า พูดได้อย่างนั้นนะครับ เอาละ พูดตอนนี้ได้
ความขัดแย้งในบ้านเมืองมันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า
มีคนบางกลุ่มนะ ไม่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของประชาชน ครับ
ตามครรลองที่ถูกต้อง อืมตรงนี้ อืม
การทำอะไรที่มันสวนมติมหาชนดูถูกดูหมิ่น
ความคิดของผู้คนเนี่ย ผมว่ามันไม่เคยชนะ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ
ความรุนแรงวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย นะฮะ ค่ะ
มันทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย ชะงักหรือว่า
ถูกพูดง่ายๆว่าดูแคลนจากบ้านเมืองอื่นว่า
ยังอยู่ในแบบการเมืองเก่าๆแบบ รุนแรงอย่างนี้เหรอ อืม ครับ ครับ